วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะเปิดงานมหากรรมยานยนต์
สำหรับปีนี้ค่ะค่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์กว่า ห้าสิบ ค่าย
ก็เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่กัน
แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังนำเสนอรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคต

รถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์น่ารักจากค่ายเกียร์
เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ทำระยะทางได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ
หนึ่ง ครั้ง ความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบ

ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า
ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และการชาร์จไฟแบบ Quick Charge ยี่สิบสี่ นาที
สามารถชาร์จไฟได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า
พละกำลัง หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์

และยังสามารถขับขี่ระยะทางไกลกว่าเดิมด้วย

สามารถทำระยะทางได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร
จากแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ
ว่าเรามีแผนที่จะนำรถยนต์ไฟฟ้า

นะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้
ท่านที่สนใจในรถยนต์ไฟฟ้าก็อดใจรอนิดนึงนะคะ
ในอนาคตอันใกล้นี้ท่านก็จะมีโอกาสได้
มีประสบการณ์ขับขี่ที่เป็นประสบการณ์ขับขี่รูปแบบใหม่เลยนะคะ
กับการขับขี่แบบที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์
สามารถเดินทางด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว
เป็นระยะทางสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
และเพิ่มระยะทางเป็น หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร

ทิศทางรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น
หลังจากที่ค่ายรถยนต์ต่างให้ความสำคัญเพิ่มขึ้น
ซึ่งคาดว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า
จะเกิดขึ้นในไทย ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านี้ค่ะ

ก็อาจจะมีระยะเวลาถึงห้าปีถึงสิบปี
แล้วแต่ว่าความพร้อมของแต่ละประเทศนี่ไม่เหมือนกันครับ

จะมีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมชมงาน หนึ่งล้านห้าแสนคน
และมียอดจองรถยนต์ประมาณ สี่หมื่น คันค่ะ
และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ เจ็ดพัน คัน
มีเม็ดเงินสะพัดกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท

โดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่เริ่มจำหน่ายได้มากขึ้น
เพราะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่เปิดตัวหลายรุ่น

ก็สามารถช่วยกระตุ้นการซื้อรถยนต์ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ใครที่มีแผนจะซื้อรถยนต์ในช่วงนี้

เพราะว่ามีโปรโมชั่นหลายอย่างให้เลือกกันเลยทีเดียว
แล้วก็ยังมีนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ